ทลุงค่ะมีคนร้ายไปดักซุ่มอยู่ข้างทางแล้วก็ใช้ปืนลูกซองยาว
ยิงผู้ชายคนนึงนะคะเสียชีวิตอยู่ที่ข้างคอกวัว
ตำรวจก็ไปตรวจสอบเบื้องต้นสันนิษฐานเอาไว้สองประเด็นค่ะ
ว่าอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายหรือเป็นเรื่องชู้สาวนะคะ

ตำรวจสภศรีนครินทร์พัทธลุงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้อยู่ในท้องที่หมู่สามตำบลชุมพลตีสามครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสมชายอายุสี่สิบสี่
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองค่ะกระสุนเนี่ยมันเข้าแผ่นหลังและแขนซ้าย
กระสุนลูกปลายมันกระจายเป็นเก้าจุดนะคะ ทีนี้ค่ะรถจักรยานยนต์
ทะเบียนของกรุงเทพนะคะของผู้ตายนี่แหละล้มคว่ำอยู่แถวนั้น
ห่างจากรถก็ไปเจอ กระดาษหมอนรองกระสุน ตกอยู่สามชิ้น
ก็เก็บไว้เพื่อตรวจสอบ ทีนี้ค่ะภรรยาของผู้เสียชีวิตนางอารีรัตน์
อายุสามสิบแปดบอกว่าก่อนเกิดเหตุสามีออกไปเลี้ยงวัวที่คอก
ครับ คือปกติแล้วช่วงค่ำก็จะกลับนะคะ
ไปตอนเช้าตอนค่ำภรรยาเลยโทรไปว่าจะกลับหรือยัง
สามีบอกว่าเดี๋ยวสักพักนึงก็กลับแล้ว เที่ยงคืนก็ยังไม่กลับ
ก็เลยโทรไปหาแม่หาญาติที่อยู่แถวคอกวัว
ว่าไปดูหน่อยซิว่าทำไมสามียังไม่กลับสักทีปรากฏว่าไปพบว่า
สามีถูกยิงเสียชีวิตแล้วค่ะ
ตามภาษาเขาในนาซึ่งกับคนนี้ก็ เขาว่าไม่นานเดี๋ยวก็ลบ พอหลังจากนั้นคือเราไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลยจนว่าตีสิบสองคืน กายาก็ตัว ว่าไม่บาลบบานหรือไม่ ไม่ว่าไม่เผื่อไม่เห็นไม่เห็นมีใครที่ไม่ลงตู้ตู้ประมาณสักเกือบสิบใต้ต่างเจ็ดต่างเบอร์ก็ไม่รับใจ ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าสามี
ก็ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่บ้างเหมือนกันแต่ก็ชอบอยู่สันโดษ
เลยมาอยู่คอกเลี้ยงวัวเช้าไปเย็นกลับอย่างนี้ค่ะ
สามีบอกว่าไม่เคยมีปัญหากับใครไม่มีเรื่องขัดแย้งกับใคร
แต่ทำไมถึงมาถูกยิงตายแบบนี้เธอก็สงสัยเหมือนกัน
ของผู้เสียชีวิตนะคะคงซุ่มอยู่ข้างทางในมุมมืด
เห็นผู้เสียชีวิตเดินไปเอารถจักรยานยนต์เพื่อที่จะกลับบ้าน
ก็เลยออกมาแล้วยิงใส่เลยพอยิงเสร็จก็เหมือนกับว่าคนร้าย
ยิงใส่เขาที่หลังเพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะว่ายิงครั้งแรกเนี่ยอาจจะยังไม่เสียชีวิตทันที
เหมือนเขาวิ่งหนีอะค่ะแล้วก็ไปล้มลง ทีนี้ประเด็นมุ่งไปที่เรื่องชู้สาว
ความขัดแย้งส่วนตัวนะคะอาจจะเป็นคนในพื้นที่หรือพื้นที่ใกล้เคียง
คือตัวผู้เสียชีวิตเองเขาก็เคยติดคุกข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นข้อหาพาปืน
ข้อหาเสพยาเสพติดครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
ออกจากเรือนจำต้นปีที่แล้วนี่เองค่ะครับก็ต้องไปหาพยานเพิ่มนะคะ
ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
พ่อของผู้เสียชีวิตในชิดอายุเจ็ดสิบพ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้
ทุกอย่างมันเร็วมากแล้วก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมลูกชายถึงถูกยิงตาย
ลูกชายไม่เคยบอกรายละเอียดเรื่องส่วนตัวอะไรคนในครอบครัวก็เลยไม่รู้เลยค่ะ
ก่อนเกิดเหตุสักห้าโมงเย็นเมื่อวานลูกชายมาเยี่ยมแม่คือแม่ป่วยติดเตียงนะคะ
แล้วก็ไปที่โรงฟางหกโมงเย็นก็กลับมากินข้าวแล้วก็ออกไปคอกวัว
ทุ่มได้ยินเสียงปืนดังนัดหนึ่งได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกไป
ทีนี้โอ้โหภรรยาของผู้เสียชีวิตโทรหาบอกสามียังไม่กลับ
ออกไปดูสุดท้ายเนี่ยก็เลยรู้ว่าถูกยิงตายอยู่ข้างคอกวัว
กายโยประมาณสัก สักแก่แก่แก่ที่เทปนะครับ เรื่องพื้นดำนัด ครับ ครับ อะไรมันนั่น ก็ ก็ได้ยินเสียงรถเครื่องกันออกไป อ๋อได้ยินก้าวมาก่อน ก้าวมาก่อนก้าวมาก่อนกาปอดปืนก้าเสียงปืนก็ออก ดังนัดกัน ครับ ครับ
น้องสาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวทิพย์มณฑาอายุสามสิบแปดปี
บอกว่าก็ยังไม่สรุปนะคะว่าสาเหตุมันคืออะไร
แต่สำหรับเรื่องชู้สาวเนี่ยเขาก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มมานิดนึง
บอกว่าผู้เสียชีวิตก็ไปติดพันผู้หญิงอยู่คนนึงจริงๆนะ ก็มีเรื่องทำร้ายร่างกายอะไรกันด้วยแต่
เคลียร์กันไปแล้วชดใช้ค่าเสียหายไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องนี้หรือเปล่า
นะคะแต่ก็ให้ปากคำกับตำรวจไปทุกอย่างแล้วค่ะ
ตำรวจก็จะเร่งสืบสวนหาคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ